พาไปที่เรื่องของวงการตลกกันบ้างนะคะ
พูดถึงชื่อของโรเบิร์ตสายควัน

เขาแบบว่าสุดยอดเขาดังเขาปังมากเลย
แต่ว่าหลายคนบอกช่วงที่ผ่านมาพี่โรเบิร์ตดูแบบว่า

แต่ตอนนี้ไม่แล้วนะคะตอนนี้อ้วนขึ้นเยอะเลยนะคะ

ส่วนนี้นครนครนครก่อนหน้านี้เนี่ย

ตอนนี้นครก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ
ที่สำคัญปลายปีชาวแก๊งฮา
กัดเนี่ยนะเขาเตรียมเล่นหนังบู๊กับพี่หม่ำด้วย
ย้ำนะคะหนังบูนะคะไม่ใช่ตลก

ช่วงแรกแกจะช้าลงแต่ถือว่าพี่ค่อมเป็นคนที่ดูแลตัวเอง
มีระเบียบวินัยมากแล้วก็กลับมาได้เร็ว
ส่วนหนังก็จะมีปลายปีนี้เป็นของพี่หม่ำ
ก็จะมีบริษัทฮาไม่จำกัดทั้งบริษัท มารวมกัน
แต่ว่าไม่เป็น comedy จนเกินไปเป็นหนังแบบ หนังบู๊เลย
คนต้องไปเรียนนะไปเรียนไปใช้ชีวิตอยู่กับพี่ๆหน่วยซิล
มีหน่วยซิลมาสอนก็ต้องพักผ่อนกันให้เยอะ
ครับผมแล้วก็มีการไปเข้าค่ายไปเก็บตัว

มีเข้าค่ายเก็บตัวไปฝึกกับหน่วยซิล
มีการแบบบู้แอคชั่นออกท่าทาง
รอดูว่าพี่โรเบิร์ตสายควันออกแนวแบบบู้แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงเท่หรือเปล่า

มีภาพยนตร์หลายเรื่องอย่างไบท์แมนเนี่ยก็กำลังฉายอยู่ด้วยเหมือนกัน
อยากรู้ว่าจะ เขาบอกว่าปล่อยมุกกันกระจายเลยแหละ